คุณผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

วินาทีที่มีชายหนุ่มตะโกน

อย่างต่อเนื่องตอนนี้ทะลุ หนึ่งพัน แล้วนะครับและมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับภาพเหตุการณ์นี้ทำให้เรานึกถึงภาพ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สี่เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ส่งผล
กระทบต่อเมืองไทยของเราเช่นเดียวกันหลายคนกังวลนะครับว่าเอ๊ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวและตามมา
คลื่นยักษ์จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราหรือไม่เราจะต้องมีการเตรียมรับมือ
อย่างไรคุณผู้ชมครับนี่คือภาพจำลองนะครับ
ถ้าหากเกิดแผ่นดินไหวแล้วคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว
ความรุนแรงจะเป็นแบบนี้นะครับเกิดการม้วนตัวของกระแสน้ำจากท้องทะเลนะครับ
แล้วก็ซัดเข้าถล่มเมืองแบบนี้นี่คือสิ่งที่หลายคนกังวลกันแน่นอนครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน
ชาวใต้ตอนนี้ที่หลายคนกังวลอยู่เป็นยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกราฟิกนี้นะครับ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

ปกคลุมยาวนานนับอาทิตย์เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันแล้วก็เตรียมรับมือกันหลังจากนี้เป็นต้นไปครับทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ